ส่วนวันนี้ค่ะตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตนะคะได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในห้องพักที่แมนชั่นแห่งหนึ่งนะคะที่อำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ
พอเข้าไปตรวจสอบผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นแม่บ้านของเจ้าของแมนชั่นแห่งนี้อยู่ห้องพักนี้เพียงลำพัง
สภาพศพที่เสียชีวิตเนี่ยถูกเชือกไนลอนสีขาวมัดที่คอ
คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคืออดีตสามีของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เพราะว่าก่อนที่จะพบว่าเธอเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในห้องเนี่ยพบว่าอดีตสามีที่ไม่เคยมาเนี่ยนะ
อยู่ดีก็โผล่มาพอโผล่มาปุ๊บหายไปแล้วเธอก็เสียชีวิตอยู่ในห้องเลยอะค่ะ
ตำรวจสพเมืองภูเก็ตได้รับแจ้งนะคะว่าพบศพผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องของแมนชั่นที่อยู่ริมถนน
ก็เลยมีการประสานแพทย์เจ้าหน้าที่มูลนิธิเข้าไปตรวจสอบ
แมนชั่นนี้มีสี่ชั้นนะคะห้องพักชั้นสี่ค่ะ
ผู้เสียชีวิตนอนอยู่ในห้องสภาพศพก็คือนอนหงายที่พื้นแล้วก็ใส่เสื้อยืด
ใส่กางเกงขาสั้นที่คอมีเชือกไนลอนสีขาวมัดอยู่
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวฝนทิพย์ชัยกุลอายุสามสิบเก้าเป็นชาวจังหวัดตรังนะคะ
คาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง
โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเบื้องต้นคาดว่าน่าจะถูกคนร้าย
เชือกเส้นนี้แหละค่ะรัดคอจนขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมพงษ์ทิพย์อาภากุลผู้กำกับการสภ.เมืองภูเก็ตบอกว่า
จากการสอบสวนทำให้รู้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นแม่บ้านให้กับเจ้าของแมนชั่นแห่งนี้ค่ะ
แล้วก็อยู่ในห้องนี้เพียงลำพังคนเดียว
ก่อนหน้าที่จะเสียชีวิตมีปัญหาความขัดแย้งภายในครอบครัวกับสามีเก่าก็แยกกันอยู่แยกกันอยู่
สักเดือนนึงแล้วอะค่ะแต่ว่าสามีเก่าพาลูกสองคนกลับไปที่ตรังแล้วอะนะคะ
แต่ช่วงค่ำเมื่อวานมีคนเห็นว่าสามีเก่าแวะมาหาที่ห้อง
แล้วก็หายไป ปรากฏว่าในห้อง เธอก็มาเสียชีวิตซะแล้วอะค่ะ
ก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะสามีเก่านี่แหละตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งอยู่นะคะ
ฟังจากคนรอบข้างนะครับก็น่าจะเป็น ปัญหาครอบครัวกัน
บอกว่าอยู่ระหว่างเร่งตามตัวสามีเก่านะคะเพราะว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกเลย
ว่าคนที่ไปก่อเหตุได้ก็ต้องรู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดีอะค่ะ
เพราะว่าสามารถเข้าไปในห้องพักได้
เพราะว่าไม่ได้มีร่องรอยการงัดแงะประตูอะไร
ก็เหมือนเข้าห้องไปได้สบายอะไรแบบนี้